รู้สึกภาพภูมิใจนั่งเล่นทั้งวันเลย

คุณต้องเงยหน้ามาคุยกับคนอื่นบ้าง
ไม่ใช่ก้มหน้าอย่างเดียวสังคมก้มหน้าหมดแล้ว

ก็แบบที่เรามีประเด็นให้คุณผู้ชมนี่แหละ
ส่งเข้ามาบอกเราหน่อยว่า
ถ้าสามารถจูงมือพวกเราสามคนไปเที่ยวหน้าร้อนนี่ได้นี่นะคะ
จะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกัน

จูงแบบนี้ไม่ใช่จูงจมูกแล้ว
มันคือการจูงจมูกนะไม่ใช่จูงมือ
ก็อยากจะจูงเราไปที่ไหนยังไงไปเที่ยว

บางท่านนี่เขามาเป็นภาพประกอบเลยว่าตัวเองไปมาแล้วจริงด้วยนะคะ

เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปที่ที่มันมีแหล่งน้ำอย่าง
คุณชนะเนี่ยเขาก็ชอบชอบพื้นที่ที่มันมีแหล่ง

น้ำนิดเดียวนะเพราะว่าบางทีก็จะอยู่ข้างบนบกบางทีก็จะอยู่ในน้ำ
มันพฤติกรรมเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้

จราเข้ อ๋อครึ่งบกครึ่งน้ำ

คุณผู้ชมครับย้ำถึงเรื่องการส่งมาเพราะว่าเรามีหลายช่องทางจริง

ใช่แล้วค่ะคุณชนะก็ส่องดูอยู่ตลอดคุณผู้ชม
แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะเข้ามาได้เลยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะหนีร้อนไปไหน
พวกเราจะพาคุณผู้ชมหนีร้อนไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ
ตามโซโลแกนที่คือว่าหนีร้อนนอนร่องกล้า
ชมกุหลาบขาวบานบนลานร่องกล้านะจ๊ะ

ถูกต้องเลยยิ่งช่วงนี้ค่ะนี่เลยค่ะ
ดอกกุหลาบขาวหรือท้องถิ่นเขาเรียกกันว่าดอกสามี
มันกำลังเบ่งบานสะพรั่งเลยค่ะคุณค่ะ
ไม่ใช่ดอกกุหลาบที่เรานึกถึงวันวาเลนไทยนะคะ
แต่มันคือชื่อดอกไม้อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
กุหลาบขาวนะคะหน้าตามันก็จะเป็นแบบดอกไม้กลีบบางบาง
หน่อยหน่อยออกมาเป็นช่อมันเป็นไม้พุ่มผลัดใบสูงประมาณ
เมตรถึงสามเมตรแบบนี้แล้วมันก็จะขึ้นตามยอดดอยยอดเขาแบบนี้นะคะ
หินร่องกล้านครไทยพิศนุโลกค่ะเห็นแล้วเนี่ยแม่มันทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจจริง
เพราะบางทีอากาศมันร้อนนะมองไปอาจจะเจอใบไม้แห้งบ้างล่ะ
หน้าร้อนไงแต่พอไปเจอดอกไม้ขาวแบบนี้โอ้โห
มันชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาทันทีซึ่งมันก็จะเบ่งบานในช่วงหน้าร้อน
ก็คือช่วงเนี้ยเดือนมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นต้องรีบบอกกล่าวเลยว่าใครที่ยังไม่มีที่ท่องเที่ยว
อยากจะไปหนีร้อนนี่นะไปที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่ยังมีอีกโซนหนึ่งที่น่าไป
นั่นก็คือบริเวณลานหินปุ่มนี่ไงนี่ไงเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์
เส้นทางท่องเที่ยวที่สำคัญของภูหินร่องกล้านะคะครับจุดนี้เองเนี่ย
ก็มีดอกกุหลาบขาวเริ่มที่จะเบ่งบานแล้วเหมือนกัน
แล้วก็คาดว่าช่วงกลางเมษายนช่วงสงกรานเนี่ย
ใครที่อยากจะไปชมดอกกุหลาบขาวแล้วก็ไปเซลฟี่มาอวดโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
ครับ ไปได้เลยปักหมุดกันให้ดีไปกันที่ลานหินปุ่มรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ
เพราะว่ามันจะเบ่งบานเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
คือหลายคนเข้าใจว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ย
ไปเฉพาะช่วงหน้าหนาวก็พอแล้วมั้งอากาศมันจะดี
แต่หน้าร้อนนี่ก็ไปกันได้นะครับก็ทนร้อนนิดนึง
เดินกันขึ้นไปแต่อากาศแบบนี้เนี่ยผมบอกว่าพอไปได้อยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปแล้วเนี่ยคุณรับรองจะได้เจอกับ
ผาชะง่อนต่างที่มันดูแล้วสวยงาม
แล้วที่นั่นผมบอกเลยนะว่าเขาเริ่มจะไปทำแบบเป็นโฮมสเตย์
มีที่พงที่พักให้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ
ช่วงนี้นะสถานที่ท่องเที่ยวหน้าร้อนรับลมร้อนเนี่ยเยอะมากนะคะ

บางคนเขาไปเป็นครอบครัวไงเพราะว่าน้องหนูเนี่ยปิดเทอมด้วย
ก็จะมีกิจกรรมต่างสำหรับที่พัก
หรือว่ากิจกรรมต่างทางการท่องเที่ยวรองรับเด็กด้วย
ใช่ค่ะเป็นช่วงเวลาในการที่จะใช้ร่วมกันระหว่างคนในครอบครัวนะคะ